ไปดูกิจกรรมยามว่างของนักกีฬายอดฮิตนะถือว่ากิจกรรมยอดฮิตของนักกีฬาที่มาแข่งขันในรายการนี้กัน
ลงกำหนดเวลานัดเข้ารับบริการต่อๆกันจนเบาะที่นั่งไม่ได้เว้นว่าง
ซึ่งแพทย์แผนไทยจากโรงพยาบาลสงขลากำหนดให้บริการนวดเท้าสุขภาพ
พ่วงการนวดคอบ่าไหล่ อัตราค่าบริการชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ช่วงพักการแข่งขันไม่ว่าจะช่วงก่อนแข่งหรือหลังแข่ง จะจัดสรรเวลามารับบริการนวดเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
จริงคราวก่อนก็ตรงกับการสัมภาษณ์ก็ตรงกับตอนนวดแผนไทย
แต่ตอนนั้นคือทั้งตัวคราวนี้มาเน้นที่นวดเท้า
หลักการคล้ายๆกันไหมคะ เช่นแบบว่าพอผ่านไปแค่ไหนแล้วลองมานวดกันอีก
ก็มันก็คล้ายๆก็คือแบบมันมันคลายแล้วคือเรานวดตอนไหนได้ตลอดค่ะ
คือมันจะทำให้กล้ามเนื้อเราผ่อนคลายได้ตลอดเวลาค่ะ
คือช่วงนี้เป็นแข่งขันมันมันกล้ามเนื้อเราตึงก็เลยเอามาทำให้คลายนวดให้คลายอะค่ะ
เพื่อจะเวลาเล่นมันจะได้รีแลกซ์ขึ้นกล้ามเนื้อมันจะได้สบาย
ค่ะแต่เกี่ยวไหมว่าแบบมันต้องหลังแข่งแบบนานแค่ไหนหรือจะเมื่อไหร่ก็ได้ อ๋อ
ถ้าเป็นก่อนแข่งน่าจะก่อนแข่งสักชั่วโมงหนึ่งก็ดีค่ะ
แต่ถ้าเป็นหลังแข่งตอนไหนก็ได้ค่ะ
อย่างถ้าสมมุติเราผ่านการแข่งขันไปสักอีกสองวัน
วดได้ตลอดค่ะ เพราะว่าจะทำให้กล้ามเนื้อมันคลาย
หนึ่ง ก็มารับบริการ

มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากหาดสมิหลาจังหวัดสงขลา